คุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะที่โดนพิษโควิดเลื่อนงานแต่งเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะทั้งคู่เนี่ยเข้ารับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระวรรณรัฐเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมปี
องพันห้าร้อยหกสิบ สาม ใช่ อันนี้คือแค่รับน้ำพระพุทธมนต์เท่านั้นนะคะ นี่ที่ฉัน คิดว่าเขาแต่งกันไปเรียบร้อยแล้วนะ อ๋อ
คือเขาเนี่ยมีแพลนจะจัดงานฉลองวิวาต่อแต่ว่าโดนโควิดเล่นงานไง
ต้องเลื่อนออกไปถึงสองครั้งสองคราล่าสุดค่ะเจอทั้งคู่ก็ได้บอกกับสื่อมวลชนว่า
ตอนนี้คุยกันแล้วแหละว่าเราจะจัดงานฉลองมงคลสมรสขึ้นในปีหน้า
ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ว่ายังไม่ขอระบุวัน
เพราะตอนนี้คุยกันที่เลิกสะดวกนะคะที่ขอเลื่อนไปจัดปีหน้าเนี่ยเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าปีนี้เนี่ยเริ่มจะมีงานติดต่อเข้ามาไงก็เลยอยากจะขอทำงานก่อน
ไม่อยากจะรีบส่วนแต่งแล้วจะมีทายาทเลยไหมเพราะว่าเลื่อนแล้วเลื่อนอีกถูกไหม
อันนี้ทั้งคู่บอกว่ายังไม่มีแพลนเลยนะคะเพราะอยากจะให้ผ่านเรื่องงานแต่งไปก่อน

ไม่ใช่บอกว่าจะไม่มีนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในแพลนชีวิตตอนนี้
คือตอนนี้มันความวุ่นวายมันรอบตัวไปหมดเลยอะไรอย่างนี้
คือเราก็ยังไม่อยากที่จะเพิ่ม พูดตรงมันก็คือภาระหนึ่งภาระใช่ไหมครับผม
ก็คือเรายังไม่อยากเพิ่มให้แบบชีวิตเราวุ่นวายมากกว่านี้นะตอนนี้

ทำไว้หมดแล้วอะไรเงี้ยเหลือแค่เหลือแค่ตกลง

จัดงานแค่นั้นแหละครับ เรียบร้อย

อาจจะมีแก้ไซส์ครับไม่รู้จะเป็นลดขึ้นหรือเพิ่มอะไร อาจจะเป็นเพิ่มนะคะโควิดอาจจะต้องขยายออกหน่อยนึง ถ้าส่วนตัวถ้าคุยกันสองคนนะ
ครับผมน่าจะเป็นฤกษ์สะดวกครับผม ใช่ครับ อ่าคราว ที่แล้วก็หาฤกษ์เองค่ะเป็นแม่
หาเองเสร็จสับทำเองหมดเลยแล้วก็เลื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ก็เลยเดี๋ยวลองดูอีกสักทีละกันครั้งที่สาม

หวังว่าปีหน้าก็จะได้เห็นภาพพิธี

แต่ทั้งคู่ก็บอกว่าเดี๋ยวแต่งงานก่อนค่อยว่ากัน เออนะคะก็เห็นใจนะคะสองคนน่ะ
เป็นสายนักดนตรีงานแต่งเขาเนี่ยมันต้อง